ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ต้องระวังอย่าปล่อยเด็กเล็กให้อยู่เพียงลำพังนะคะ
เด็กอายุแค่สามขวบคาดว่าเอื้อมไปหยิบเอาขันน้ำ
แล้วปรากฏว่าเอื้อมไปไกลแล้วหัวทิ้มลงไปในถังน้ำ
แล้วขึ้นไม่ได้ แล้วจมน้ำอยู่อย่างนั้นเลยเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวไปดูที่ห้องเก็บศพแผนกนิติเวศ
โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ยายกับน้าชายไปรับร่างของเด็กชายรัชตะ
มูลชาพิรมหรือน้องคิวอายุสามขวบ

คุณยายบอกเลยว่าถ้าชาติหน้ามีจริง
คุณยายของน้องคิวคุณยายอำพรนางแย้มอายุห้าสิบเอ็ดค่ะ
เล่าให้ฟังว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตช่วงเช้าที่บ้าน

คือคุณยายออกไปทำงานเป็นแม่บ้านที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหก
ในบ้านมีลูกชายของคุณยายอยู่นายอาทิตย์
ซึ่งก็ถือว่าเป็นมีศักดิ์เป็นน้าชาย
ของน้องคิวอยู่กันสองคนค่ะ

ตะโกนเรียกน้องคิวไม่มีเสียงตอบ
เดินหาน้องคิวทั่วบ้านไม่เจอไปเจอในห้องน้ำ
คุณยายบอกว่าภาพที่เห็นคือช็อกเลย
น้องคิวจมอยู่ในถังน้ำหัวทิ่มอยู่ในน้ำขาชี้ฟ้า
คุณยายตั้งสติได้อุ้มน้องคิวออกมาจากถังน้ำ
โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งกู้ชีพก็พยายามปั๊มหัวใจ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแต่น้องคิวเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ส่วนคนที่อยู่กับน้องคิวก็คือนายอาทิตย์มีศักดิ์เป็นน้าชายนะคะ
ก็บอกว่าตัวน้องคิวไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะป่วยไอแล้วก็อาเจียนหยุดเรียนวันหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุก็เปิดทีวีดูการ์ตูนกันอยู่ด้วยกันในห้องนอนนะคะ
ตัวเองหลับเพราะว่าเหนื่อยไปขายของคือขายของออนไลน์จนดึก
ตอนหลับเนี่ยคาดว่าน้องคิวคงเดินไปอาเจียนในห้องน้ำ
ห้องน้ำมีถังน้ำวางอยู่สองใบ สูงสักแปดสิบเซนติเมตรได้ค่ะ
น้องคิวก้มไปในถังน้ำใบแรกที่มีน้ำอยู่ครึ่งถัง
หยิบขันที่ลอยอยู่เพื่อตักน้ำบ้วนปาก
แต่ด้วยความสูงของน้องคิวอะค่ะสูงแค่นิดเดียวเด็กอายุสามขวบอะนะ

ก็เลยขอบถังมานิดเดียวน้องคิวก็พยายามเอื้อมไปหยิบถัง
ไปหยิบขันที่อยู่ในถังนะคะเลยหัวทิ้มลงไปแบบเนี้ย
แล้วน้องขึ้นมาได้ขึ้นมาไม่ได้อะค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เสียชีวิต
ทรมานอยู่แบบนั้นก็พอยายกลับมาก็ตะโกนเรียกก็มาเจอสภาพแบบเนี้ยในห้องน้ำอะค่ะ
ผมตื่นมาแล้วตอนเช้าแต่ว่าทีนี้ผมเผลอหลับไปอีกเพราะว่าปกติ
นอนแล้วน้องเขาไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นในห้องน้ำมากเท่าไหร่ครับ
ก็เลยปล่อยเขาไว้แต่วันนี้มันไม่รู้ว่าจะเกิดแบบนี้จริงครับก็เลย แล้วตอนนั้นน้องเขารู้สึกตัวไหม มีชีพจรไหม
ไม่มีแล้วครับ อืมเนี่ยนะคะ
คุณยายบอกเสียใจมากที่ผ่านมาเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่แบบเบาะ
พ่อแม่ของเด็กแยกทางกันติดต่อไม่ได้มานานมากแล้ว
ยายกับลูกชายคุณยายก็ช่วยกันส่งเสียดูแลหลานคนนี้ให้ได้เรียนหนังสือเหมือนกับเด็กทั่วไป
น้องคิวไม่ได้สนค่ะอุบัติเหตุนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าอย่าปล่อยเด็กเล็กอยู่เพียงลำพัง
คุณยายบอกตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยปล่อยเลยไม่เคยปล่อยหลานคนนี้เลยไปไหนเอาไปด้วยตลอด
แต่ว่าช่วงเช้าวันนี้ไม่คาดคิดจริงว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้นะคะ